เรามาต่อเนื่องกันกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้
ที่เครื่องบินขับไล่แบบกริปเพ่นประสบเหตุตก
ที่บินโชว์เด็กอยู่ที่งานวันเด็กที่สงขรานะครับ
ทางด้านของกองทัพอากาศก็สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ว่า

ส่วนญาติวันนี้ตอนเช้าวันนี้ก็เตรียมรับศพ
เดินทางกลับบ้านไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ
ในวันนี้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง

ก็จะเป็นประธานรับศพนาวากาตรีดิหลกฤทธิ์
นักบินประจำหมวดบินสามฝ่ายยุทธการฝูงบินเจ็ดศูนย์หนึ่งกองบิน
ที่ท่ากัศยานบนหกดอนเมืองในเวลาสิบสามนาฬิกาครับ
จากนั้นก็จะเคลื่อนศพไปยังโรงพยาบาลภูมิพล
และวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคมนี้จะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป
โดยนาวากาตรีดิหลกฤทธิ์เสียชีวิตภายหลัง
การขับเครื่องบินขับไล่แบบกริปเพ่นจนประสบอุบัติเหตุตก
ขณะที่บินโชว์ผัดแผลงในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวานนี้ครับ
ที่ท่ากาศยานานาชาติหาดใหญ่จังหวัดสงขราโดยเครื่องบินกริปเพนลำดังกล่าวนั้น
บินผ่านสนามบินในเวลาเก้านาฬิกายี่สิบนาที
ซึ่งเป็นท่าบินโจมตีสนามบินสองรอบ
ด้านผู้บัญชาการทหารอากาศแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่เพื่อสืบสอบสวนหาสาเหตุของการตกต่อไป
เช่นเดียวกันกับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็แสดงความเสียใจกับนักบินครอบครัวของนักบินรวมทั้งกองทัพอากาศ
โดยขอให้ปฏิบัติการทางทหารของทุกหน่วยต้องเพิ่มความระมัดระวังระดับสูงสุด
สำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้รัฐบาลก็จะให้กระทรวงกลาโหมเป็นผู้ดูแลผู้สูญเสียอย่างเต็มที่ครับ
โดยกองทัพจะเข้าไปช่วยดูแลตามระเบียบราชการอย่างครบถ้วน
รวมทั้งหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้อย่างจริงจัง
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีกนะครับ
โดยพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่า
ท่านนายกยังคงเป็นห่วงเด็กเยาวชนที่ชมการแสดงสาธิตครั้งนี้เมื่อวานนี้
เพราะว่าเห็นภาพเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
ใช่มันเป็นภาพที่สะเทือนใจ แล้วก็สะเทือนความรู้สึกด้วยนะคะอืม
คลิปนี้เนี่ยแหละค่ะ ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคนยอดวิวที่ดูคลิปนี้นี่คือพุ่งเป็นแสน ถูกต้อง
เด็กนี่ร้องกันละงมเลยนะครับไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้
ซึ่งท่านบอกว่าอาจจะส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกอันอ่อนไหวของเด็กที่ฝ่ายฝันนะ
พอมาดูเนี่ยอยากจะเป็นนักบิน จึงอยากจะฝากให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยกันอธิบายให้บุตรหลานของตัวเอง
ให้เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เห็นเมื่อวานนี้เป็นอุบัติเหตุที่เราไม่ได้คาดหวัง
แต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ หลายปัจจัยครับ อย่าให้ภาพเหล่านี้ไปติดตาเด็ก
หรือว่าทำให้เด็กนั้นตื่นตกใจทุกครั้งที่เห็นเครื่องบิน
ค่ะ นะคะอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะคะก็ถือว่าเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้แล้วอาจจะเป็นแรงผลักดันแรงบันดาลใจว่า
จะต้องมีบุคลากรใหม่เข้ามาทดแทนกองทัพอากาศก็เป็นได้นะ
ต้องแล้วก็บอกว่าอย่าทำให้มีความคิดหรือว่าทัศนคติเชิงลบต่ออาชีพนักบิน
หรือว่าละทิ้งความฝันที่อยากเป็นนักบินเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลายคนที่ไปเมื่อวานนี้
เด็กอยากเป็นนักบินก็เลยต้องการจะไปถ่ายรูปไปชมเพราะว่าอาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับ
แล้วก็ต้องใช้ทักษะสูงต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทีเดียวนะครับ
ก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองจะอธิบายให้กับน้องๆเข้าใจแล้วก็สานฝันในการเป็นนักบินของน้องต่อไปด้วยนะครับ